ช่วงนี้ไปหาผู้โชคดีกันดีกว่า

อยากเชิญชวนให้ทุกคนเขียนบีบส่งฝาคาราบาลแดงเยอะนะครับ

อยากโชคดีเหมือนผม ส่งฝาเลย
ทำตามที่พี่ๆเขาบอกเลย เพราะเราไม่อยากให้คุณพลาด
อย่ารอช้า เพราะคุณอาจจะได้ถือทองล้านแบบนี้
ไม่อยากพลาดโอกาสพลิกชีวิต ส่งฝาเลย
โอ้โห ใกล้จะปีใหม่แล้ว

สองสาวช่วยบอกจุดเช็คอินหน่อยสำหรับสายมูเนี่ยนะสายมูสายมูเนี่ย

อืมคุณคิดอยู่ผมรู้ จะมามุกตลกอีกแล้ว
พอเลิกไร้สาระไม่ตลกวันนี้เอาแบบสาระ จริงจังสักวันจริงจัง
สายมูที่เขาไปกราบไหว้ขอพรอะน้องใบตองที่ไหนดี
ถ้าเกิดภาคกลางใกล้เราก็อายุทยาไหม
เยอะเลยไปอายุทยาวัดเยอะเลย
คุณจะไปเหมากี่วัดเก้าวัดเจ็ดวัดสิบเอ็ดวัดอะไรไปได้หมดเลย
เยอะ นี่งูเขาเยอะ
แถบตะวันตกอย่างกาญนะจ๊ะ

ไม่แพ้กันนะหรือว่าจะไปแวะถ่ายรูปที่คาเฟ่เก๋
ไปทางใต้ไหมลงไปเที่ยวหมู่เกาะสายมูก็ห้ามพลาด
มีวัดด้วยเหรอแถวนั้น โอ้เยอะแยะเลยวัดรอบเอวนี่แหละ
วัดไม่ไหวอะซีฟู้ดเต็มไปหมดเลยอะทางใต้อะ
ด้วย ไปทางของกินซะแล้วเอาแต่อย่างนี้อย่างนี้
ผมจะบอกให้ยุคนี้สมัยนี้ยิ่งตอนนี้กับกิจกรรมของเราเนี่ย
ใครต่อใครเขาก็แวะเข้าไปเช็คอินกันที่ร้าน ซี เจ มอร์
ร้านถูกดีมีมาตรฐานรวมไปถึงร้านค้าต่างที่เขาร่วมรายการกับเรา
แน่นอน ทำไมคะ อ่ามาดู ไปเช็คอินทำไมอะ นี่เลย นี่ฝาเครื่องดื่มคาราบาวแดง
และฝาคันโซคูณสองเขาก็ไปหย่อนในกล่องรับชิ้นส่วนนั่นไง
รับรองว่ามีโอกาสได้ลุ้นทุกวันกับกิจกรรมดี
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
แล้ววันนี้ผู้โชคดีจะมาจากภาคไหนจากจังหวัดอะไร
ได้เวลาไปลุ้นกันเลย
สวยจริง จะเป็นของใคร อย่ารอช้าทีมงาน ไป
เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วย
ลายมือเท่านั้น หรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับ ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วย
ลายมือเช่นกันพับใส่ฝาแล้วบีบส่ง

ร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ

ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที

อยากโชคดีแบบนี้อย่าลืมนะมาลุ้นกัน
วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้
ใครจะได้เป็นผู้โชคดีทองล้านต่อไป